ไปดูเหตุที่เกิดกับสุนัขสองตัวในสองจังหวัดนะครับ

มีคนใจบาปนำไปทิ้งข้างกำแพงวัด
แล้วก็ถูกมดรุมกัดจนน่าสงสารนะครับ
อีกตัวหนึ่งมีคนนำเชือกไปรัดที่คอของมัน

แต่กลับทิ้งไว้ในสวนปามถึงสองปีคุณ
และเชือกที่รัดคอมาก็รัดแน่นขึ้นเรื่อย
เพราะตัวมันก็โตขึ้นเรื่อยใช่ไหม
มันก็เจ็บปวดบาดคอเป็นบาดแผลลึกเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ประชา
ร่วมใจอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่บ้านอิมอน
ว่ามีสุนัขถูกเชือกรัดคอจนเป็นแผล

พบสุนัขบ้านเพศผู้สีดำอายุประมาณสองปี
บริเวณลำคอมีเชือกฟางรัดแน่นเลยแล้วก็มีเลือดไหลซึม
ก็เลยช่วยกันจับก่อนที่จะทำความสะอาดบาดแผล
แล้วก็แกะเชือกออกให้หมดเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านที่แจ้ง

สอบถามทราบว่าสุนัขตัวนี้เกิดในสวนปาม
หลังเกิดใหม่มีเด็กคนหนึ่งนำเชือกฟางมาคล้องคอไว้
แสดงความเป็นเจ้าของว่าจะนำไปเลี้ยง
แต่ผ่านไปสองปีก็ยังไม่ได้นำไปเลี้ยง
เชือกฟางมันรัดคอจนแน่นแล้วก็บาดลึก
เพราะสุนัขมันก็โตขึ้นเรื่อยนะครับ
โชคดีที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือไว้ได้ทัน
เพราะหากปล่อยไว้เขาบอกแผลอาจจะติดเชื้อได้นะ
และมันอาจจะตายได้ด้วยนะครับนี่เป็นตัวหนึ่งแล้ว
ส่วนอีกตัวที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ช่วยสับปะเหลอวัดบ้านท่าหลวงไปเจอลูกสุนัขตัวหนึ่ง
คลอดนะฮะถูกคนใจบาปนำไปปล่อยทิ้งอยู่ข้างกำแพงวัด
มันก็ร้องควนคลางเพราะว่าถูกมดรุมกัดเต็มตัวเลยล่ะครับ
แล้วก็ท่าทางมันก็คงหิวด้วยแหละตัวเล็กนิดเดียวนะ
เจ้าหน้าที่ก็นำนมใส่หลอดไปหยอดป้อมใส่ปาก

ก็น่าจะออกมาได้ไม่กี่วันเองเนาะตัวเล็กนิดเดียว
นะครับยังไม่ลืมตาเลยแต่เจ้าของอาจจะไม่อยากเลี้ยงนะครับ
จึงเอามันมาทิ้งไว้ที่วัด
หรือยังไงหรือแม่มันคลอดแล้วแม่มันไม่ทันได้คาบไป

หรือว่าเจ้าของจะมาทิ้งไว้ให้พระเก็บไปเลี้ยง

ค่ะ ซึ่งหลังจากมีคนไปเจอทางวัดก็นำลูกสุนัขไปเลี้ยงดูไว้ก่อน
เพราะกลัวว่ามันจะถูกมดรุมกัดแล้วก็อดนมจนตายได้
แต่ก็อยากฝากไปถึงคนที่ชอบเลี้ยงสุนัข

ก็ควรจับมันไปคุมกำเนิดหรือทำหมัน
ไม่ควรปล่อยให้หมาเป็นหมาจรจัดอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ